เมื่อได้ดินที่ผ่านการคัดแยกเศษกรวดทรายและผ่านการเหยียบมาแล้วนำไปปั้นขึ้นรูป
โดยช่างปั้นขึ้นรูปโทนคือช่างที่ทำเครื่องปั้นดินเผา
ซึ่งเคล็ดลับของการปั้นโทนจะต้องมีความละเอียดอ่อน
ช่างจะต้องเข้าใจลักษณะของโทนเพื่อให้ปั้นออกมาได้สวยงามในแต่ละส่วน
ซึ่งเริ่มด้วยการปั้นล่อ คือการนำท่อนดินมาเป็นฐานของงานปั้น
แล้วค่อยแผ่เนื้อดินและเพิ่มปริมาณดินให้กับชิ้นงานไปเรื่อย
จนเกิดเป็นรูปทรงของโทน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน